แมวที่ภาคใต้ แมวติดอยู่บนยอดพร้าว มันนี่มาไหมทำไมอัน เฮ้ย
โอ้โหต้องไปช่วยมันหน่อยติดอยู่หลายวันแล้วนี่

โอ้โหดูสิ แมวอยู่บนยอดพร้าวนี่โอ้โหน่าสงสารมากเลยนี่
แล้วเวลามันร้องเรียกมันร้องยังไงแมวใต้
แมวใต้แมวแรงงี้ แมวแรงงี้ แมวแรงงี้ อ๋อมัน แมวแรงอะไรอัน มันก็ร้องแมวปกติ
แมวภาคใต้ไงนี่ครับมันชื่อว่าเจ้าโซดาเป็นแมวเพศผู้สีเทาดำอายุสามปี
มันหนีสุนัข ทีนี้มันหนีขึ้นไปบนยอดมะพร้าวอะถามว่าสูงแค่ไหน สิบเมตรครับ สงสารอะ

ก็นั่นน่ะสิครับไอ้ขึ้นนะขึ้นไปได้เพราะมันหนีสุดชีวิต

โอ้ยเหงาแรงนี่ มาช่วยหน่อยนี่ ติดอยู่บนนั้นห้าวันแล้ว
โอ้โหทำไงล่ะครับเจ้าของนางสาวหทัยรัฐอักษรการอายุยี่สิบแปดปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสองหมู่สามตำบลควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ก็พยายามนะเธอบอกน้องสาวก็พยายามแล้วนี่พยายามเอาใช้ไม้เนี่ยนะฮะใช้ไม้ยาวๆเนี่ยนะฮะ
พยายามเหมือนประมาณว่าไปส่งอาหารให้ ไปแย่ๆเอาอาหงอาหารไปผูกติดกับมันเอาไว้เ ผื่อมันจะกระโดดมาที่ไม้แล้วก็วิ่งลงมา อืม อืม อ๋อ

แต่ไม่สำเร็จเจ้าโซดาไม่ลงมาเจ้าโซดาบอกกลัวความสูง ไม่ยอมโดดลงมาทำยังไงดีก็ยังติดอยู่บนต้นมะพร้าว
ข้าวปลาก็ไม่ได้กินส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลืออยู่แบบนั้นน่าสงสารจริง
พยายามช่วยอยู่นะแล้วก็พยายามที่จะติดต่อไปยังหน่วยงานต่างให้มาช่วยหน่อย

โอ้โหแต่สุดท้ายไม่มีหน่วยงานไหนมาเลยวันนี้น่าสงสารจริงน่าเห็นใจนะทำยังไงดีล่ะ
จนเมื่อวันก่อนเธอไปขอให้นายนรเบศกเดชหรือว่าน้องแม็กซ์อายุสิบเจ็ดปีเพื่อนบ้านนี่แหละนี่นี่น้องแม็กซ์มาแล้ว

แม็กช่วยปีนต้นมะพร้าวหน่อย แม็กก็บอกว่าโอเคปีนขึ้นไปทำไมอะครับไปเก็บลูกพร้าวเหรอเฮ้ยไม่ได้ไปเก็บลูกพร้าวไปเก็บลูกแมว

โอ้แต่น้องแม็กก็ใจดีขึ้นไปเก็บให้นะครับเนี่ยน้องแม็กปีนขึ้นไปรอบแรก คล้าย
ขึ้นไปด้วย เออเออเออเนี่ยปีนขึ้นไปรอบแรกน้องแม็กบอกได้แล้วได้แล้ว ได้ลูกพร้าว ได้แมวแล้ว ไหนแมว แม็กบอกปีนไปได้แป๊บต้องลงมาใหม่เพื่อเอาอุปกรณ์นี่ก็คือมีผ้าขึ้นไปด้วย
กลัวมันขวนไงคุณนึกออกไหมแมวเวลาตกใจมันขวนนะ
สุดท้ายสิบเมตรแม็กทำได้ครับ แม็กขึ้นไปช่วยเจ้าแมวตัวนี้จนได้ห่อเจ้าโซดาลงมาอย่างดี
โอ้โห พอได้ลงมาเท่านั้นแหละคุณเอ้ยด้วยความที่แบบว่าคิดถึงอะเนาะเหมือนลูกเหมือนหลานนะแมวอะนะ

ไหมก็กะว่ารอบนี้จะขึ้นไปเอาลูกลูกพร้าว
ขอขอบคุณนะนี่ซุปเปอร์ฮีโร่นะให้ช่วยก็ช่วยจริง
น้องเขาน่ารักมากเลยนะครับสำหรับน้องแม็กซ์นะครับ
แล้วค่ะ โอ้ สุดยอดเนาะ
ต้องบอกว่ายอมใจแล้วก็ขอบคุณน้องแม็กซ์ด้วยนะคะ